ปกติเวลาเราอัปเดตข่าวกันเนี่ยมันจะมีเพจชื่อว่าบ้านดุงอัปเดตใช่ไหมที่ อุดรเนี่ย อ่าอ่าใช่
นี่ครับเหตุเกิดในบ้านเลขที่สามหกห้าทับเก้าหมู่เก้าตำบล
ศรีสุโธอำเภอบ้านดุงที่อุดร เป็นบ้านของคุณจิตติมาเขาก็ขอความช่วยเหลือไปยังคุณวีรพลรักเสมอวงครับเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต เขาบอกว่าเนี่ย พี่วีรพลมันมีงูเขียวพระอินทร์ยาวเป็นเมตรเลยนะกำลังกอดรัดตุ๊กแกแน่นเลยครับที่เราวงแดงๆให้ดู เหมือนว่าตั้งใจจะกินตับตุ๊กแกในห้องนอนอะ พอคุณวีรพ
มินเพจบ้านดุงอัปเดตไปถึงที่ครับ แกรีบใส่ถุงมือเลยจะจับงูแล้วก็เอาตุ๊กแกลงมาจากเสาบ้านเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติสรุปว่าปลอดภัยทั้งงูเขียวและตุ๊กแกนะครับ นี่
จับมาแล้วฮะ แต่ตุ๊กแกเนี่ยพอดู สภาพเฮ้ย ดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ต้องทำเดี๋ยวเราจะไป ช่วยกับแก้ว
ด้วยคุณผู้ชมต้องปั๊มหัวใจตุ๊กแกแต่ไม่นานนักมันก็ฟื้นแล้วก็วิ่ง